แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่บ้านกกอกอีกแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีคุณป้าคนหนึ่งหาย
เพราะว่าขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟและหายตัวไป
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ยก็ตามหากันตลอดเลยนะคะ
ผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูคนนี้คือป้าทินค่ะคุณผู้ชม
ป้าทินเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านที่กกตูม
แล้วกกตูมเนี่ยก็อยู่ในอำเภอดงหลวงอยู่ที่ตำบลกกตูมเนี่ยแหละนะคะ

อกอะ เนี่ย เออ หาย ออกไป เออนะ ฮะ ชาวบ้าน ก็เรียกไม่ป้าทินก็ยายทินเอ๊ะโอ้โห
แต่ว่าหายไปบนภูเหล็กไฟแบบนี้
ชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหาแล้วฮะต่างคนต่างอกตกอกตกใจ
กลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยหรือเปล่า
ใช่แต่ทีนี้ก็เลยต้องไปถามน้องสาวของป้าทินนะคะ
ก็คือคุณนางดอนตานศรีแนนเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตอนเช้าพี่สาวของเธอคือป้าทิน
ออกไปหาเห็ดที่ภูเหล็กไฟนี่แหละ
ก็หาจนถึงประมาณบ่ายโมง

ส่วนตัวน้องสาวเนี่ยก็ไปเก็บรองเท้าไปเก็บเสื้อผ้าอยู่ที่นา
หลังจากนั้นก็ตามพี่สาวคือป้าทินไป

อันนี้เราทำเป็นไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
คล้อยหลังสักประมาณสิบห้านาที
หลังจากนั้นคุณผู้ชมดูเวลา
ป้าทินโทรมาเนี่ยตอนบ่ายสองโมงสามสิบสี่นาที
บอกกับน้องสาวนะบอกว่าหาเห็ดได้เยอะแล้ว
แล้วก็ถามด้วยว่าตอนนี้ดอนตานอยู่ที่ไหน
ซึ่งตัวนางดอนตานก็ตอบไปบอกว่า
วางสายกับป้าทินพี่สาวเดินมาเจอกันที่ภูพับพลา
ทีนี้พอมาถึงภูพระพลาแล้วเนี่ยต่างคนก็แยกย้ายกันค่ะ
ไปเก็บเห็ดไปหาเห็ดก็ยังตะโกนคุยกันอยู่ตลอด
เอาเป็นยังไงของเธอเจอเยอะไหมยังตะโกนคุยกันอยู่
จนเวลาประมาณสี่โมงเย็นป้าทินเนี่ยก็ตะโกนบอกกับน้องสาว
กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ย
ใกล้ค่ำแล้วด้วย ยังตะโกนคุยกันรู้เรื่องอยู่เลย
โมงเย็นนะทีนี้ตัวน้องสาวก็เลยอะ

ก็เลยเดินลงมาจากภูพับพลา
คิดในหัวตอนนั้นว่าป้าทินก็คงจะเดินตามลงมาแหละ

ทีนี้จนมาถึงที่บ้านค่ะคุณผู้ชม
โทรหาป้าทินอีกรอบนึงตอนเย็นหกโมงสี่สิบหกนาที
คราวนี้อ้าวทำไมโทรไม่ติดล่ะ

พอทุ่มหนึ่งปั๊บเนี่ยก็เลยโทรหาลูกชายป้าทินละกัน
ถามว่าลูกเอ้ยแม่กลับบ้านหรือยัง
ซึ่งลูกชายบอกว่าป้าทินเนี่ย
ยังไม่เห็นมาถึงที่บ้านเลยตอนนั้นทุ่มนึงแล้วนะ

ตัวน้องสาวนางดอนตานก็เลยไปบอกกับคนที่บ้านกกตูม
บอกว่าเนี่ยป้าทินออกไปหาเห็ดกับฉัน
แล้วดูสิทีแรกป้าทินก็บอกให้ฉันกลับมา

เอ้าปรากฏว่าป้าทินยังไม่กลับบ้านเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องประกาศเสียงตามสายค่ะทีนี้
ให้ชาวบ้านช่วยกันออกไปช่วยหาไปตามหา
แล้วก็มีผู้ชายชาวบ้านผู้ชายเนี่ยค่ะ
ที่บ้านกกตูมเนี่ยนะไปกันห้าสิบกว่าคนไปช่วยกันตามหา
เขาบอกว่าโอ้โหชาวบ้านออกมาช่วยกันเป็นร้อยเลยนะฮะ
แต่ว่าพวกผู้ชายก็ขึ้นไปบนภูไปตามหากัน
ส่วนผู้ผู้หญิงก็ทำอย่างอื่นที่จะเป็นการอำนวยความสะดวก
จัดหาอาหารจัดหาเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้
แล้วก็ประสานหน่วยงานประสาน เรื่องของการดูแลรักษาพยาบาล
เผื่อเจอตัวป้าทินและได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องนี่ตอนที่ไปตามหากันเนี่ยนะคุณพ่อ
คุณพ่อน้องชมพู่ค่ะคุณพ่ออนามัยวงศรีชาก็ไปตามหาด้วยเหมือนกัน
แล้วระหว่างที่ทุกคนตามหาคือผู้ชายไง
ก็จะแข็งแรงหน่อยจะขึ้นไปตามหาผู้หญิงก็จะทำในสิ่งที่ถนัดใช่ไหม
คือครอบครัวน้องชมพู่ก็เตรียมอาหารอยู่ข้างล่าง
ถูกต้องอย่างตัวน้องสาวของป้าทินเนี่ยก็คือนางดอนตานเนี่ยนะคะ
ระหว่างนั้นก็โทรหาพี่สาวตลอดเลย

เพราะว่าปลายสายก็จะบอกว่าให้ฝากหมายเลขโทรกลับตลอด
แล้วเอาจริงนะคือตอนที่เขาเริ่มค้นหากัน
บางช่วงบางตอนก็ต้องยุติการค้นหาไปเป็นช่วงด้วย
ซึ่งสักประมาณตอนทุ่มสิบห้าเนี่ยค่ะ
ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน

กลุ่มหนึ่งมีสองคนบ้างมีสามคนบ้างหลายกลุ่ม
แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อป้าทินป้าทินอยู่ไหม
ได้ยินเสียงไหมส่งสัญญาณมาหน่อย
เนี่ยตะโกนไปตลอดทางจนมันผ่านไปหลายชั่วโมงอะ

มันก็มืดขึ้นเรื่อยมืดขึ้นเรื่อยแล้วจนมองไม่เห็นทาง
ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าโอ้โหหาต่อไปไม่เจอแน่เลย
เพราะว่ามันมืดขนาดนี้กลับออกมาจากป่าก็มีเหมือนกัน
แต่ตอนที่เขาค้นหากันอยู่มีสัญญาณที่ดีนะ
สักประมาณเกือบเที่ยงคืนครึ่ง
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเมื่อกี้ดิฉันได้ยินแววแล้ว
เป็นเหมือนผู้หญิงตะโกนแบบกรูอะไรแบบนี้
อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละในป่า

เดี๋ยวขอฟังเต็มๆช่วงนี้หน่อยดันเสียงขึ้นนิดนึงค่ะ เขาเอิ้นจะกินมาจิ้มหรือว่าเขาเอิ้นซื้อหรือว่า เป็นเสียงผู้หญิงใช่ไหม ทำนองแบบนี้แหละ พี่คือปกติแล้ว เอ้ย นี่นี่นี่ไปไปไปไป ไปไปไป พี่คือปกติแล้ว

เนี่ยคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเวลาประมาณสักตีหนึ่ง
ชาวบ้านเจอป้าทินค่ะ
เจออยู่ที่ไหนอยู่ที่จุดที่เขาเรียกว่าทัพควาย
จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านในพื้นที่
เขาจะปล่อยควายให้ออกไปหากินเอง
อยู่ห่างจากบ้านกกตูมเนี่ยประมาณนักสามกิโลเมตร
แล้วป้าทินบอกว่าโอ้โหไปนอนรออยู่ริมห้วย

นี่ค่ะตอนเจอป้าทินสภาพนี่ก็อ่อนแรงนะคะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมน้ำให้ดื่ม
เอาแอมโมเนียมาให้สูดดม
เพราะว่าป้าทินก็มีอาการอ่อนเพลีย

เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่ทีมค้นหา

ลงเลยล่ม

ทับ ไปอยู่ที่เหลือ เอ้ย อ๋อ ไปอยู่ทับ ไปฮอดทับ
แล้ว ตอนหนองควายไปแล้ว

ลงไปนอนอยู่แต่อันห้องห้วยแล้ว

จักไอ้คนยังหลงก็เริ่มมีจักเลย คิดคิดคิดคิด

คิดว่าแบบไม่รอด คิดตะโกนี่แหล้วมีรถ

คิดว่าไม่รอดแล้ว
ยันกูแบบคนแคะคนนะ
สรุปก็เจอป้าทินแล้วนะคะ
เพลียบ้างเล็กน้อยแต่ดูเหมือนกำลังใจก็ยังดีอยู่นะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พาตัวป้าทินมาส่งถึงบ้านเลย
ญาติญาติตอนเจอเนี่ยก็โผล่เข้ากอด
ป้าทินเอาอาหารเอาแกงเห็ดเอาไข่เจียวให้กินก่อน
เพราะรู้ไงว่าพอไปอยู่ในป่าเนี่ยมันหลายชั่วโมงก็หิว
แล้วก็ทานเสร็จแล้วป้าทินก็ไปอาบน้ำอาบท่า
นอนพักผ่อนทุกคนก็โล่งใจ
แหมหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะกว่าจะไปเจอตัวตีหนึ่งนู้นนะคะ